มีเรื่องให้ได้ดูมีบางสิ่งบางอย่างให้ได้ดูเหมือนกัน
คุณเคยเห็นอะไรที่มันใหญ่โตมโหลานขนาดนี้ไหม
บอกเลยปกติผมเป็นคนที่ชอบอะไรใหญ่
แต่เจอใหญ่แบบนี้ก็ไม่ไหวจริง
โอ้โหมันใหญ่เบลอเฮิ่มเทิมเทิมเทิมเทิมเลยทีเดียวเชียว
ใหญ่กว่าหมาอีกอะ เฮ้ยโอ้ย

กัดเราไหม เอ้ ย เฮ้ย ตัวใหญ่ มาก

มันกินอะไรเป็นอาหารเนี่ย ดูดิ

สั้นนะคะคุณชนะเฮี่ยม
มันดูดุร้ายโหดเยี่ยมเหรอฮะ
โหดเยี่ยมกับจิตใจดิฉันมากเลยตอนเห็น โอ้ โอ้ นี่มัน
มันมันจราเข้หรือเปล่าคะเนี่ย
มันคือตัวเงินตัวทองที่ใหญ่มหือมาจริงฮะ

โอ้โหแล้วดูสิครับ เออ พุงนี่ติดพื้น คนถ่ายคลิปก็ถามนะเดินจะไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องตรวจนะคะ
น้องน้องหิวไก่ไหม

น่าจะกินมายกเล้าแล้วค่ะเนี่ย
เห็นแล้วบอกเลยมันใหญ่จริงนะฮะ
แล้วก็ดูดิพอเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียล

คุณรู้จักนี่ไหม มังกรโคโดโมะ อะไรคะ เออกำลังจะบอก เดี๋ยว จะสะอาดเกินไป มังกรมังกรอะไรนะ มังกรโคโดโมะ ไม่ใช่ มังกรโคโมโด ไอโคโดโมะนั่นมันแป้ง โคอะไรนะ โคโมโด อธิบายซิมันยังไงคะไอ้มังกรโคโมโด ไอ้มังกรโคโมโดเนี่ยมันก็คือคล้ายๆตัวเงินตัวทองแต่มัน
ตัวมันจะใหญ่ มันจะอยู่แถว อินโดนีเซียจะมีเยอะ ตัว มันจะใหญ่ประมาณนี้แหละ แต่ของไทยเราก็มีถ้าตัวเงิน ตัวทองของเราสามารถขยายร่างกายได้ใหญ่ขนาดนี้ เออตัวมันใหญ่อ๋อดิฉัน เคยเห็นในการ์ตูนอะ ค่ะ

เนี่ยตัวมันใหญ่มากอย่างกับหลุดมาจากในยุคไดโนเสาร์เลยนะ
เหมือนเป็นมาริโอเนอะกระโดดมงเห็ดแล้วตัวใหญ่ขึ้นอย่างนี้เหรอคะ?
ไม่ใช่เอาแต่คลิปนี้นะครับต้องชื่นชมคนที่โพสต์เอาไว้
โอ้โหผมขอให้เครดิตเขาไว้แล้วกันนะครับคนคนนี้ลองอ่านดูเอาเองแล้วกันค่ะ
ถ่ายกันเอาไว้แล้วก็เธอบอกว่าตอนที่กำลังจะออกไปซื้อกาแฟหน้าหมู่บ้าน
เจอกับไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองนี้พอดีเลยทีเดียว
ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกคิดได้อย่างเดียวคือควักมือถือออกมาแล้วถ่าย
เก็บเอาไว้เป็นที่ละลึกดีกว่า ใคร อืม นานๆทีจะ เจอ เขา มีสติ มากนะคะเป็น ดิฉันนี่
นั่นดิ จะติดสตังค์ไปแล้วด้วยนะแล้วขับจากตรงนั้นไปด้วยแล้ว
เอาเป็นว่าไอ้ตัวนี้ใหญ่โตขนาดนี้สุดท้ายมันไม่ได้ทำร้ายใคร
มันแค่มาโชว์ตัวเฉย
ตัวนี้ไป คุณน่ะไป พาคุณไปด้วย ไปด้วยกันไหมคะ ไปกับเจ้าน้องโคโมโค ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก ห่างพอแล้ว ใช่นั่งแบบนี้มันห่างไปแต่ว่าถ้าเรา ถ้างั้นจะให้คุณห่างไป